ไปดูเหตุการณ์มวลน้ำหลากทะลักมา
คุณขวัญคุณผู้ชมซึ่งก็ว่าแข็งแรงแล้วนะ

ข้าวของเครื่องใช้บ้านหลายหลังก็พังเสียหายนะครับ
ชาวบ้านพยายามที่จะนำกระสอบบรรจุทรายไปอุดไปกั้นเอาไว้
แต่ว่าอาจจะไม่ทันแล้วครับเพราะว่าน้ำเนี่ยไหลมาเรื่อยเลยนะครับ
นางสาวสายฝนครับบอกว่ากำลังนั่งล้างจานอยู่ข้างบ้าน
หูเนี่ยได้ยินเสียงดังแก๊กแก๊กเหมือนกำแพงเนี่ยมันกำลังปริ
จากนั้นแป๊บเดียวครับ น้ำเนี่ยมันหลากทะลักไหลท่วมเข้ามา
เพราะว่ากำแพงเนี่ยพังเลยเป็นรูโบครับ
จังหวะนั้นเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยหน่อย
และไม่นานครับกำแพงคราวนี้พังเลยครับ
น้ำท่วมแบบนี้ทุกปีนะชาวบ้านบอก
แต่ไม่คิดว่ารอบนี้มันจะมาเร็วและแรงขนาดนี้ดูสิครับ
ชาวบ้านต้องเดินลุยน้ำกันแบบนี้นะสูงประมาณสักเกือบหัวเข่าเนี่ยครับ
ไม่คิดเลยว่ากำแพงถึงขั้นว่าพังได้อยากให้เทศบาลช่วยเร่งซ่อมแซมหน่อย
แล้วขอบิ๊กแบ็คหรือว่ากระสอบบรรจุทรายเพิ่มโดยด่วนครับ
ลองฟังฮะ

พันสองร้อย หลังคาเรือนนะฮะก็เยอะนะทางเทศบาล

ทำเป็นบิ๊กแบ็คมากั้นน้ำเอาไว้ก่อน
ตรงจุดที่มันรั่วที่ทะลุผ่านกำแพงเข้ามา
ล่าสุดครับระดับน้ำในหมู่บ้านลดลงบ้างแล้ว
เหลือท่วมบริเวณถนนหน้าบ้าน
รวมไปทั้งถนนใหญ่ก่อนจะเข้าหมู่บ้าน

ก็คาดว่าถ้าฝนไม่ตกซ้ำลงมาเติม

แต่ดูจากฟ้าแล้วเนี่ยดูครึ้มมาอีกแล้วนะครับ
ในพื้นที่คุณผู้ชมเป็นยังไงลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
นี่คือที่ชนบุรี ขยับไปที่สุโขทัยหน่อยครับ ค่ะ
ช่วงสายที่ผ่านมาน้ำท่วมหลายหมู่บ้าน
ในพื้นที่ตะบนคลองยางอำเภอสวรรคโลกครับ

ทั้งวัดทั้งบ้านเรือนประชาชนเดือดร้อนไปหมดเลยครับ
หมู่หนึ่งบ้านคลองปูน้ำหลากท่วมวัดคลองปูครับ

พระเนรต้องเดินลุยน้ำเพื่อเข้าออกวัดนะฮะ

และตอนนี้ปัญหาที่ตามมาคือน้ำเริ่มเน่าเหม็นแล้วครับ
ฝากในพื้นที่ช่วยแก้ไขโดยด่วนนะฮะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีเองคุณขวัญคุณผู้ชมครับ

เพราะว่า หก และ เจ็ด ตุลาคมเนี่ยท่านนายกบินไปอีสาน
เกาะติดปัญหาน้ำในพื้นที่อุบล ร้อยเอ็ดยโสธร
ล่าสุดครับขึ้นรถของปอพแบบนี้รถสูงไง
สำรวจสถานการณ์น้ำหลากท่วมหน่อย
พื้นที่การเกษตรก็เสียหายครับ

ท่านนายกเศรษฐาทวีสินแล้วก็เป็นรัฐมนตรีคลังด้วยเนี่ยนะฮะ
ลงพื้นที่พร้อมกับคอรมอบางส่วนครับ
ในพื้นที่บ้านทรายงามตำบลกุฎกุง
อำเภอคำเขื่อนแก้วที่ยะโสธร
ติดตามสถานการณ์น้ำและมอบสิ่งของ
เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในเบื้องต้นครับ
นายกมาถึงปั๊บพี่น้องชาวบ้านกลุ่มสตรีคำเขื่อนแก้ว
เอาผ้าขาวม้ามาผูกต้อนรับ
นี่ฮะที่เอวก็ล้นที่คอก็เยอะฮะ
นายกเข้าไปกราบนามัศกาลเจ้าคณะอำเภอคำเขื่อนแก้ว
ไปกราบนามัศกาลเจ้าอาวาสวัดทรายงาม
ถวายผ้าไตรและเครื่องทัยธรรมครับ
จากนั้นได้ไปกราบสักการะและรับพระพุทธบุษยรัตน์
พระบูชาคู่บ้านคู่เมืองชาวยะโสธรครับ
นี่ฮะพระพุทธรูปองค์นี้
นายกได้รับรายงานบอกว่าปีนี้ปริมาณน้ำเอ่อล้นตลิ่ง
ทั่วหมู่บ้านหลากท่วมถนน
สูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์สามสิบเซนครับ
กินระยะทางยาวประมาณ สี่ กิโลเมตร

พื้นที่การเกษตรเสียหายประมาณสัก สามหมื่นหกพัน กว่าไร่
พื้นที่ทำประมงเสียหายประมาณ สี่สิบหก ไร่เศษครับ
นายกมอบถุงยางชีพให้ชาวบ้านแบบนี้นะฮะ
ตัวแทนเกษตรกรที่เดือดร้อนก็มารับความช่วยเหลือ
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่ารัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องน้ำ
ป้องกันปัญหาน้ำท่วมขุดลอกคูคลองสร้างเขื่อนเพิ่มเติม
คือโจทย์สำคัญทำยังไงไม่ให้น้ำท่วมซ้ำซาก
แล้วก็บอกได้ว่าการลงพื้นที่นี้ไม่ใช่มาหาเสียงครับ
แต่ต้องการมารับฟังปัญหาและแก้ความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน

สถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่แปรปรวนนั้นเราสามารถช่วยกันได้ครับ

รักป่ารักน้ำรักษาสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ อนาคตจะยั่งยืนแค่ไหนอยู่ที่ตัวเราด้วยนะฮะ